ดีกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมขาไม่ใช่เราสามคนค่ะแต่เมื่อวานนี้วงการบันเทิงแหมยิ้มหน้าบานกันหลายคนเลยที เดียวนะคะ ใช่ อิจฉา
เริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะใช้คำนี้ได้เลยนะปังไม่ไหว
ของจริงของเขาแรงแม่อ๋อมสกาวใจคุณผู้ชมค่ะเขาถูกรางวัลที่สองนะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สอง สองแสนบาท
แถมยังได้รางวัลเลขท้ายสองตัวมาเพิ่มอีกกรุบมากริบด้วยนะจ๊ะบอกเลยว่าอุ้ยอ่านไปวายแต่ละครับ
เออเกินต้านเหลือเกิน งานนี้แม่อ๋อมบอกเลยว่ากรี๊ดหนักมากคุณผู้ชม เพราะว่าอะไรก็โชคเขามาจากที่เดิมนั่นแหละไม่ได้ไปไหว้ศาลสงฆ์อะไรที่ไหนนะ
รางวัลเลขท้ายสองตัวทั้งหมดสิบสี่ใบ ค่ะเป็นเงินประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะคะพี่เมฆและภรรยารวมไปถึงลูกๆอัดคลิปดีใจกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะคุณผู้ชมโอ้โ ฮ
ส่วนพ่อหนุ่มหน้าใหม่คนนี้ก๊อฟเบนจพลไม่รู้ว่าจมูกซีรีส์นี้จะเรียกได้ไหมจมูกพาปัง
เอาดีงวดที่แล้วพี่ก๊อฟก็ถูกไม่เบาเหมือนกันนะจ๊ะงวดนี้ก็ปังรับทรัพย์ต่อเนื่องค่ะและ
ก็ต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชมค่ะกับลูกทุ่งสาวนุษย์วิลาวัน
ก่อนหน้านี้จำกันได้ไหมเห็นไหมรูปแม่พึ่งรูปแม่ฮันนี่อะไร
เธอเนี่ยเอาชุดสวยไปถวายให้ไงนะ

ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมเธอบอกเองเลยว่าแม่เขารักฉันเออ
เพราะว่าได้รางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะจากเลขที่บ้านแล้วก็เลขพศ
ที่แม่ทั้งสองเสียชีวิตนะฮะ
แถมเธอเองก็ถือเคล็ดด้วยการให้เงินคุณพ่อคุณแม่ของเธอนั่นเองค่ะ
ถูกปุ๊บให้พ่อให้แม่ไปด้วยนะฮะ
งานนี้ก็เลยออกมาแบบปังปังไม่ไหว
ปิดท้ายกันที่แม่สุนงวดนี้ก็ไม่สุนนะจ๊ะ
เออเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะโชว์ไว้แบบนี้เลย
สิริรวมแล้วงวดนี้โกยเงินเข้ากระเป๋าไป

แล้วก็บอกอีกด้วยว่าเนี่ยก็ยังพอได้ทุนคืนนะ
เอาดีนะคุณผู้ชมก็อยากจะแซวแม่เหมือนกันว่า
จริงแม่ได้เป็นแสนเนี่ยงวดนึงเนี่ยแม่ลงไปเท่าไหร่จ๊ะ
แต่ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ
ชีวิตไม่สิ้นงวดหน้าแล้วก็ดิ้นกันต่อค่ะ ถูกค่ะ นะคะ
เพราะเลขมันเยอะนี่ดูจากนี่บันเทิงไทยรัฐก็ได้

คุณผู้ชมค่ะเรื่องตัวเลขพูดมากเดี๋ยวปวดหัว